สิริพรค่ะเจ้าของเพลงโบรักสีดำเพราะว่าล่าสุดค่ะเพราะว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจของพี่ปามี่
พี่นางเล่าให้ฟังว่าวินาทีที่เจอโอ้โหปามี่ร้องไห้
พี่นางตกใจเอ้าลูกผีเข้าบ่อ ชายปลื้ม
คือพี่ปามี่ปลื้มพี่นางมากชอบมาก
ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้มาร่วมงานกันค่ะ
พี่นางเห็นอันนั้นก็อดปลื้มใจไม่ได้ค่ะ
เหมือนกันไม่คิดไม่ฝันว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะคิดถึงแบบนี้ค่ะ
ที่สำคัญพี่นางยังได้พูดถึงเรื่องทำบุญกับพี่มี่ด้วย
เพราะว่าเห็นพี่มี่ติ๊ดแบบนี้แกทำบุญเยอะมาก
แกไปปล่อยนกปล่อยปลาแบบเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนไปตลอดทำบุญตลอด
เลยว่าเอาละสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็ทำบุญเหมือนกัน
ว่างว่าจะชวนปามี่ไปทำบุญบูรณะวัดป่าสว่างธรรมที่จังหวัดอุดรธานี
ดีเลยวัดบ้านเกิดแกนี่แหละค่ะพี่นางบอกว่าทำบุญแล้วสบายใจ
ถ้าใครว่าชมว่าสวยขึ้นก็ตอบทันทีว่า
พี่ที่สวยไม่ใช่แค่ร่างกายแต่พี่นางสวยที่ใจ
สวยที่บุญนะเด้อจ้า ฮันนาฮันนาฮันนา

คิดแต่บุญค่ะเสร็จจับเรียบร้อยก็ลงมางานนี้

เป็นไงคะไปบุญไปกับพี่เกดเนอะ

มารู้จักกับอภพรก็รู้จักกันอยู่แล้ว

ได้เจอกันแต่พอเรามีเวลา

คนที่ให้กำลังใจกันให้เราดูดี
ได้ยินคำนี้เราก็มีกำลังใจนะ